ต่ออีกหนึ่งกลุ่มคนที่เขาไว้ใจแล้วเขาก็โดนหลอก
เป็นกลุ่มคนนะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่บุรีรำ
ก็มีสองผัวเมียโอ้เดี๋ยวฉันจะจัดงานบวชใหญ่โตให้กับลูกชายของฉัน
จะได้เกาะผ้าเหลืองลูกอย่างมีความสุขก็ไปสั่งข้าวของมาจัดงานบวชจัดเสร็จปุ๊บ
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินที่ได้จากซองไปจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็มีการไปยืมเงินพ่อค้าแม่ค้ามาสุดท้ายบวชเสร็จ
ทั้งพ่อทั้งแม่และพระที่บวชใหม่นี้หายไปทั้งหมดเลย
แล้วเงินก็ไม่จ่ายพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับคุณผู้ชม
ผู้เสียหายเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสามคนนะฮะประกอบไปด้วยมีแม่ค้าที่เป็น
เจ้าของร้านขายของส่งมีคนเลี้ยงหมูนะทั้งหมดทั้งมวล
ไปแจ้งความเอาผิดกับนางสาวบุญมีชอบไทยส่งอายุสี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็สามีในข้อหาช่อโกง
เพราะไปสั่งเครื่องดื่มแล้วก็สินค้าหลายรายการ
จากร้านค้าส่งเป็นเงินกว่าสี่หมื่นบาท
หลอกลวงบอกว่าจะจัดงานบวชให้กับลูกชาย
ก็เอาไปส่งที่ที่บ้านงานตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่ผ่านมา

บวชจริงแล้วก็เอาพระลูกที่บวชใหม่ไปด้วยนะ
ทีนี้แล้วก็มีการไปสั่งซื้อหมูจากชาวบ้านอีกหนึ่งตัว
มูลค่ากว่าหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ไปยืมเงินในตลาด
ยืมเงินแม่ค้ามาอีกห้าพันบาทบอกว่าขอมาหมุนก่อน
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวได้ซองปุ๊บ
เอาไปคืนให้ทั้งหมดก็เป็นเงินรวมแล้วกว่าห้าหมื่นนะครับ
ทางด้านของนางสุภาวดียุติธรเป็นเจ้าของร้านทอประยูนการค้า
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าถ้าเสร็จงานแล้ว
จะเอาเงินจากซองนี้ไปไปจ่ายให้ก็หลงเชื่อ
เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนตำบลเดียวกันไม่น่าจะหนี
เพราะงานมันก็จัดขึ้นจริงในตำบล
พอหลังเสร็จงานปุ๊บเธอเองก็ไม่ได้ไปทวงเงินเพราะว่า ให้เจ้างานเขาเขาเคลียร์บ้านเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์งาน
ซองอะไรก่อนก็ยังไม่ได้ไป แล้วก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันหลายวัน เอะใจไปสอบถามแต่ก็ทราบจากชาวบ้านบอกว่า
นางบุญมีกับสามีหายตัวไปพร้อมกับพระใหม่ที่เพิ่งบวชเสร็จ
ไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่อยู่วัดด้วยนะ
ซึ่งแม้แต่ถ้วยชามที่ยืมวัดมาเต็นต์ที่ยืมมา

ชาวบ้านก็เลยต้องไปช่วยกันจัดการเอาไปคืนวัดให้นะครับ
ทีนี้จากการไปสอบถามญาติญาติ
สอบถามญาติญาติก็บอกว่า
นางสาวบุญมีเนี่ยใช้เงินจัดงานบวชแค่ สองพัน บาท
เป็นค่ารถแห่ของชาวบ้านแล้วก็คาดว่าน่าจะวางแผน
ต้องการจะจัดงานฟรีแล้วก็หอบซองที่คนไปช่วยทำบุญ
หนีไปพร้อมกับพระลูกชายเพราะตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นบุญที่ได้บวชลูก
หรือว่าจะกลายเป็นบาปที่ไปหลอกลวงชาวบ้านเขาแบบนี้
บวชปุ๊บก็เกือบจะทำเข้าบาปแล้วเนี่ย